ก็มีลูกสาวของอดีตครูท่านหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ท่านก็ เกษียณแล้วล่ะนะครับปรากฏว่าหายตัวไปจากบ้านหลายวันแล้ว
อืมก็แจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้เพื่อช่วยตามหานะครับ
เพราะว่าแม่ก็ป่วยเป็นอันไซเมอร์ด้วยล่าสุดมีชาวบ้านไปหาของป่า
แล้วก็ไปเจอศพคุณครูคนนี้อยู่กลางป่าลึกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพรัฐนบุรีพร้อมกับทีมแพทย์
แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบสภาพศพของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่ชาวบ้านที่ไปเก็บผักหวานไปหาของป่า
ไปเจออยู่กลางป่าลึกใกล้กับหมู่บ้านสร้างบก
ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
จุดที่พบศพอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงหินล้ม
ต้องเดินเท้าประมาณสองชั่วโมงนะครับถึงจะไปถึงจุดนี้
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายนั้นเป็นหญิงในสภาพที่พบเนี่ยคือนอนหงาย
ร่างกายนี่แห้งแล้วเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก
สวมเสื้อยืดสีขาวผ้าถุงลายสีเขียว ร่างกายบางส่วนมีร่องรอยถูกสัตว์ป่าแทะ
จนเห็นกระดูกคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบวัน
ญาติเนี่ยแจ้งความคนหายไว้ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งไปยังนางกิ่งการประเสริฐยิ่ง
เป็นชาวบ้านผือใหญ่หมู่ห้าตะมรัตนบุรีที่เขาแจ้งความเอาไว้ว่าให้มาดูศพหน่อย
เขาแจ้งคนหายเอาไว้อย่างนี้นะครับปรากฏว่าพอมาที่เกิดเหตุก็ยืนยันว่านี่คือศพของ
นางอุไรพรศรีสอนยุทธ์อายุหกสิบหกปีที่เป็นแม่
ลูกสาวบอกว่าแม่เป็นอดีตราชการครูนะครับแล้วก็ป่วยอันไซเมอร์
หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่คืนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกจำชุดกับแหวนที่แม่ใส่ได้
เพราะว่ามีตำหนิตรงไหนครับแม่ใช่ไหมครับแม่ยืนยันแล้วใช่ไหม ครับครับ เป็นคุณ แม่ค่ะ ยืนยันค่ะอายุ หกสิบ
เพราะว่ามีตำหนิตรงไหนครับเนี่ย ก็ลักษณะเสื้อผ้าที่คุณแม่ใส่ ลักษณะแขนขาของคุณแม่ลักษณะเล็บมือ
แล้วก็แหวนที่คุณแม่ใส่ กันจำได้ค่ะ
ทางญาติญาติก็ได้รับศพเอาไปนะครับเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อหลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยนำออกมาจากป่านะฮะ ค่ะ
ตำรวจบอกว่า ลูกสาวเนี่ยมาแจ้งความกับสพรัตนบุรีไว้ว่านางอุไรวันผู้ตาย
ป่วยเป็นอัลไซเมอร์หายตัวไปจากบ้าน ทีนี้จากการสันนิษฐานเนี่ยคาดว่าในคืนวันนั้นเนี่ย
ผู้ตายก็คงจะเดินเข้าไปในป่าที่อยู่หลังบ้านมันเดินเชื่อมไปได้เรื่อย
ซึ่งปรากฏว่าจากจุดที่พบศพกับจุดที่บ้านเนี่ยห่างกันเจ็ดกิโลเมตร โอ้โห
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์
ที่ชาวบ้านจะมาพบศพในวันนี้นะครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้รับการแจ้งให้ช่วยตามหาก่อนหน้านี้นะครับ
และทางญาติเขาตั้งรางวัลให้กับผู้แจ้งเบาะแสไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่พอทราบเหตุจากชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันหา
พื้นที่แห่งนี้ป่าดงหินล้มเนี่ยเนื้อที่กว่าสองหมื่นไร่นะฮะ
แล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ใกล้ใกล้นะครับ
ตอนแรกก็ช่วยกันหายังไงก็ไม่เจอ
จนวันนี้ชาวบ้านไปหาของป่าไปหาผักหวานแล้วก็เจอ
ไม่รู้ว่าคุณครูท่านนี้เดินเข้าไปขนาดนั้นได้ยังไงนะ

ซึ่งผู้ป่วยอัลไซเมอร์ก็ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด
บางทีเดินไปไหนก็ลืมไงว่าจะกลับกลับทางไหนกลับยังไงอะไรอย่างนี้